เป้าหมายหลักของงานนี้เพื่อให้ทุกคนเข้าใจคุณค่าของทรัพยากร
และการนำทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
โดยมีดรคงกระพันธ์อินทราแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่
นางสาวนราธิป รัตตประดิษฐ์ ประธานบริหารสายงานปฏิบัติการ
บริษัทสยามพิวัตรจำกัด มิสเตอร์บาสมอนทาเรโร
และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิงห์อินทรชูโต ที่ปรึกษาศูนย์วิจัยและนวัตกรรม
เพื่อความยั่งยืนในการคัดแยกขยะ และการอัพไซคลิ่งแบบถูกหลักการร่วมเปิดงาน
ที่ได้ร่วมกับทางสยามพิวัตรนะครับทำต้นคริสต์มาสนะฮะ
เราก็เอาแนวคิดเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับ
วันนี้เราก็เอาพวกของใช้แล้วส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกใช้แล้วทุกชนิดเลยนะครับ
ด้านนอกเนี่ยมาทำต้นคริสต์มาสหลายแบบเลยนะครับ
เอาขวดพลาสติกเอาขวดน้ำฝาขวดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมาทำ
ทำให้เห็นว่าการรักโลกนะครับ การช่วยกันทำเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยมันใกล้ตัวนะครับ
เราสามารถมีส่วนร่วมได้นะครับ ที่นี่ก็เป็นที่ยอดฮิตนะครับ
ทุกคนก็มาดูกันสวยงาม เสร็จจากงานนี้แล้วก็จะนำกลับไปรีไซเคิลนะครับ
เรามีโรงงานรีไซเคิลก็เอาไปรีไซเคิลแล้วก็ upcycling นะฮะ
กลายเป็นผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างๆได้ทั้งหมดครับ
ขบวนพาเหรดดัมไลน์นำโดยพี่พี่กริดที่มาร่วมสร้างสีสันในวันเปิดงาน
ในปีนี้หัวใจหลักของงานต้องยกให้ต้นคริสต์มาสรักโลก
แบรนด์ชื่อดังระดับโลกที่ปีนี้ครบรอบ ห้าสิบ ปี
ถูกสร้างสรรค์จากการนำพลาสติกใช้แล้วหลากหลายชนิดมาออกแบบ

ไม่ว่าจะเป็นต้นคริสต์มาสจากขวดน้ำดื่ม
กล่องหรือวัสดุพลาสติก

ใครมาต้องร้องว้าว พร้อมกับได้รูปสวยๆกันแน่นอน

จะถูกนำกลับไปยูเทิร์นแพลตฟอร์ม
คัดแยกและนำพลาสติกไปรีไซเคิล

การจัดเก็บ การขนส่ง

นำไปรีไซเคิลโดยผ่านจุดรับพลา
ติกใช้แล้ว Drop Point ตามจุดต่างๆ

และยังช่วยลดปัญหาโลกร้อนได้อีกด้วย

ซึ่งสินค้าหรือผลิตภัณฑ์เหล่านี้
เป็นการนำขยะพลาสติกมาต่อยอด
มูลค่าให้สูงขึ้น ถ้าใครไปงานนี้ก็อย่าลืมแวะไปดู
ไปเป็นของขวัญปีใหม่ด้วยก็ได้ และถ้าไม่อยากตกเทรนด์ได้ภาพสวยๆ
คู่กับต้นคริสต์มาสสไมลี่ต้องรีบไปกันหน่อยแล้ว ก่อนงานจะจบ
สามารถมาถ่ายภาพคู่กับต้นคริสต์มาสรักโลก
นอกจากคุณจะได้ทั้งรูปสวยๆ ตามจุดถ่ายรูปต่างๆ กับต้นคริสต์มาสรักโลกแล้ว
คุณยังสามารถมีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวิถีไลฟ์สไตล์รักโลก